จะพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางน้ำนะคะ
ที่เป็นการรับมวลน้ำจากลำน้ำชี
ลำน้ำมูลไปแม่น้ำโขง

เขื่อนปากมูลค่ะรับน้ำด่านสุดท้าย

ซึ่งยังสามารถรองรับน้ำได้อีกนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
แขวนไว้ทั้งแปดบานกว้าง ยี่สิบสอง เมตรครึ่ง
เพื่อเตรียมรับน้ำที่มาจากด้านเหนือเขื่อนโดยขณะนี้พบว่า
เขื่อนเร่งระบายน้ำผ่านประตูทั้งหมดอยู่ที่ สามพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาที
หรือคิดเป็น สองร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และจากการวัดระดับน้ำระหว่างตัวเขื่อนปากมูลกับแม่น้ำโขง
ที่จุดระดับน้ำห้วยสะคามอำเภอโขงเจียม
พบว่าแม่น้ำโขงต่ำกว่าที่นี่ประมาณหนึ่งเมตร
สำหรับน้ำมูลที่ไหลลงเขื่อนปากมูล

คือจากแม่น้ำมูลที่มีต้นกำเนิดในจังหวัดนครราชศรีมา
และอีกหนึ่งจุดจะรับน้ำมาจากลำน้ำชี
บริเวณบ้านวังยางตำบลบุงหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งบริเวณนี้จะรับน้ำมาจากลำน้ำชีตั้งแต่เขื่อนยโสธรพนมไพร
จากนั้นก็จะไหลลงมาที่เขื่อนธาตุน้อยตำบลธาตุน้อยอำเภอเคืองใน

แล้วไหลลงไปแม่น้ำโขงผ่านเขื่อนปากมูล
ที่บริเวณจุดแม่น้ำสองสีในอำเภอโขงเจียมต่อไป
ซึ่งตรงนี้ก็มันสอดรับในเรื่องของปริมาณน้ำ
หรือว่ามวลน้ำที่อยู่ในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นจาก แม่น้ำโขง
ไม่ว่าจะเป็นจากแม่น้ำมูล แม่น้ำชี
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการประสานมีการติดต่อกัน
ในเรื่องของข้อมูลนะครับในการที่จะผันน้ำนะครับ
อย่างข้อมูลณปัจจุบันนี้นะครับ มวลน้ำที่ไหลลงมาในลำน้ำมูล
ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีสองส่วน
ก็คือจากลำน้ำชีนะครับก็คือผ่านเขื่อนธาตุน้อยลงมานะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มาจากแม่น้ำมูลก็คือผ่านเขื่อนหัวนาลงมานะครับ
ส่วนนะครับที่จะเข้ามาที่จังหวัดอุบลราชธานี
ถ้าเทียบปริมาณน้ำแล้วนะครับสัดส่วนณปัจจุบันเนี่ย ที่ไหลมาจากลำน้ำชีนี่จะจะเยอะกว่า
ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ณ ปัจจุบันต้องเรียนว่าเราได้เปิดบานประตูระบายน้ำแบบแขวนบาน ทั้งแปดบานเลย
ก็คือเป็นการระบายน้ำด้วยอัตราการไหลที่สูงสุด
ที่เขื่อนปากมูลสามารถรองรับได้
นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ส่วนที่เขื่อนธาตุน้อยอำเภอเคืองใน

ขณะนี้ก็พบว่ามวลน้ำในลำน้ำชี
มีจำนวนมากไหลเกือบเข้าเต็มความจุเขื่อน
อยู่ที่ แปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
จากความจุกักเก็บ ห้าสิบหก ล้านลูกบาทเมตร

โดยการระบายน้ำนั้นทางเขื่อนธาตุน้อย
ก็เร่งระบายน้ำลงสู่ลำน้ำมูล
ที่บ้านวังยางตำบลบุงหวายอำเภอวารินชำราบ
โดยปัจจุบันพบว่าได้แขวนประตูระบายน้ำทั้งแปดบาน
ให้น้ำไหลผ่านไปตามธรรมชาติ
ที่ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ขณะที่พื้นที่บริเวณนี้มีจุดเสี่ยงน้ำท่วม สิบสอง แห่ง
ริมเขื่อนธาตุน้อย นั่นก็คือ
จุดที่ หนึ่ง บ้านแก้งโพ ตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน
ชี บ้านธาตุน้อยตำบลธาตุน้อยอำเภอเขื่องใน
จุดที่ สี่ บ้านดินดำตำบลธาตุน้อย
จุดที่ ห้า บ้านคำไฮตำบลธาตุน้อย
จุดที่ หก คลองส่งน้ำบ้านธาตุลุ่ม ตำบลสหธาตุอำเภอเขื่องใน
จุดที่ เจ็ด บ้านแดงหม้อตำบลแดงหม้ออำเภอเขื่องใน
จุดที่ แปด บ้านแสงน้อย ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน
จุดที่ เก้า ห้วยพระบาง ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน
จุดที่ สิบ บ้านฟ้าห้วน ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร
จุดที่ สิบเอ็ด บ้านท่าไหตำบลท่าไหอำเภอเขื่องใน
จุดที่ สิบสอง บ้านท่าสนามชัย ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองอุบลราชธานี
บางพื้นที่ตอนนี้ก็คือมันมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งอยู่แล้วนะครับ
ก็คือตอนนี้ก็เร่งระบายไปเรื่อยนะครับ
ตอนนี้ก็ส่วนหนึ่งก็รอ มวลน้ำที่อยู่ทางตอนเหนือ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ทยอยลงมาแล้ว
ความสามารถในการรับน้ำก็คือคือ
สามารถที่จะระบายได้เต็มที่ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย

หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน

ก็คือให้ให้ทุกเขื่อนพร่องน้ำอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝน

นะครับ ก็มีการที่จะอ่า

ระหว่างเขื่อนทุกตัว
ว่ามีการระบายน้ำเท่าไหร่ยังไงนะครับ
สถานการณ์น้ำในจังหวัดอุบลราชธานี

บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตย

รวมถึงตัวเมืองอุบลราชธานี

คือชุมชนบ้านโนนบุงซอยบุรพาตำบลในเมืองอำเภอเมือง

ส่วนในอำเภอวารินชำราบพบว่ามีมวลน้ำไหลท่วมบ้านเรือน
และพื้นผิวถนนบางส่วนโดยเฉพาะที่บริเวณวัดหายโศก
บ้านท่ากกเสียว ตำบลบุงไหม และบริเวณชุมชนท่ากอไผ่
ชุมชนหาดสวนยา ชุมชนท่าบ้งมั่ง ตำบลวารินชำราบ
เริ่มมีน้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนและน้ำท่วมเส้นทาง
ส่งผลให้ชาวบ้านต้องสัญจรไปมาอย่างยากลำบาก
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน